ส่วนเกมการแข่งขันฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียนะครับ
ต้นสังกัดที่ทางอาร์มสุวุฒเถื่อนกลาง
เคยไปค้าแข้งอย่างเบสสุนกุลก็คว้าแชมป์ได้

เป็นเกมที่ถือว่าทำให้วงการฟุตซอลของเวียดนามนั้นตื่นตัวเลยนะครับ
เพราะว่าพวกเขาได้เข้าชิงกับยอดทีมจากฟุตซอลลีกของอีรานครับ
เล่นรอบชิงเป็นครั้งแรกเจอกับเมซุนกุล

เป็นทีมของเวียดนามที่เข้าชิงรายการนี้แล้วก็สู้สนุกนะครับเสมอกับเมซูนกูลไป สองสอง ครับในช่วง ยี่สิบ นาทีแรก
นำก่อนนะครับแล้วก็โดนเมสซุนกุลยิงสองลูกแซงแล้วก็มาตีเสมอได้
แต่ว่าพีเด็ดที่สองนะครับเบสสุนกุลชั้นเชิงเหนือกว่าครับคือค่อยเล่นนะครับ
แล้วก็ได้เพิ่มสองประตูจากทางฟาฮัท ฟาคิมซาเด
แล้วก็จุดโทษจุดที่หนึ่งนะครับของอารีฮัสซันซาเดย์ปิดเกมครับ
เอาชนะไทยซอนนำไป สี่สอง คว้าแชมป์เอเชียสมัยแรก
หลังจากจบเกมครับสุภวุฒเถื่อนกลางดาวยิงทีมชาติไทย

แสดงความยินดีกับเมซุนกุลทีมที่อาร์มเนี่ยเคยไปเล่นด้วยสัญญายืมตัว สี่ เดือนในช่วงปลายปี สองพันสิบหก ถึงต้นปี สองพันสิบ
และล่าสุดเนี่ยก็ติดต่อให้อาร์มย้ายไปร่วมงานกันอีกครั้งด้วยนะครับ
ส่วนคู่ชิงอันดับสามแบงค์ออฟเบรุษครับ
จากเลบานอนชุดสีน้ำเงินที่เอาชนะชลบุรีบลูเวฟมาได้นะครับ
ตกรอบแปดทีมไปชนบุรีนะครับแชมป์เก่า
ซึ่งเส้นทางของแบงค์ออฟเวรุสครับก็ยังดีครับ
เอาชนะนาฟิตอาวาซาจากอิรักไป ห้าสาม ครับในเกมนัดชิงอันดับสาม
โดยเกมนี้มาดี้จาวิทครับดาวยิงของทางอิราณ
ของแบงค์ออฟเบลุสนะครับทำแฮทริกมาคนเดียวสามประตู
ทำให้จาวิทนั้นคว้าตำแหน่งดาวสันโวไปครอง
ด้วยผลงาน สิบสอง ประตูครับ